หนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้แบบปฏิเสธไม่ได้จริง

เขาก็รอคอยการเข้ารับการตรวจนะคะ
คนที่เขาไม่สามารถไปจ่ายสตุ้งสตังค์ที่โรงพยาบาลเอกชนได้
โรงพยาบาลเอกชนบางแห่งไม่รับตรวจด้วยซ้ำครับ
แต่นี่ค่ะศูนย์ตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้าเชิงรุกตรวจฟรี
วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขน
คุณผู้ชมดูภาพอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านได้เห็นภาพนี้ในโลกออนไลน์ไปแล้ว

คือเริ่มตรวจฟรีตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคม
ตรวจไปถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมไม่เว้นวันหยุดราชการ
แต่เขามีช่วงเวลาที่กำหนดและมีการกำหนดว่าแต่ละวันเนี่ยตรวจกี่ราย
คือตรวจแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นวันละเก้าร้อยคนเท่านั้นนะคะ
หลายคนเลยเดินทางไปตั้งแต่ตอนกลางคืนสองทุ่มสามทุ่มแล้วนอนเลยนะคะ
นอนรอเพื่อที่จะรับบัตรคิว
แล้วก็จะได้รับการตรวจในวันถัดไป
ทีมข่าวได้คุยกับนายยุทธศาลแท่นนอกอายุยี่สิบ
เขาบอกว่าเขามาตั้งแต่สามทุ่ม

ก่อนหน้านี้พยายามจะไปตรวจสามแห่งไม่มีที่ไหนรับเลยค่ะ

มาถึงวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารแล้วนะ
คุณผู้ชมคะเมื่อวานถึงตีสี่ไม่ได้ตรวจ

ถึงตีสี่นะเริ่มตรวจแปดโมงนะ
ไม่ได้ตรวจนะคะเลยต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่ง

ว่ามาตีสี่นะคิดว่าจะทัน ไม่ทัน

เพื่อรับบัตรคิวเช้าวันถัดไปอะค่ะ เป็นแบบไหนบ้างที่มารอคิ
นี่นะคะคือเราเห็นภาพนี้กันตั้งแต่เมื่อคืน ครับ
วันนี้เราให้นักข่าวลงพื้นที่ไป
ปรากฏว่านักข่าวบอกเอ๊ะพี่มิ้วพี่อุ๋ย

นักข่าวบอกว่าอ๋อก็คิวมันเต็มตั้งแต่หกโมงเช้า

ไปถึงอ้าวคิวมันเต็มไปตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่จัดคิวเข้ารับการตรวจครั้งละยี่สิบคิวนะคะ
คนอื่นก็รอด้านนอกคือรอประกาศเรียกจากเจ้าหน้าที่
คนที่ไปต่อคิวบอกกับทีมข่าวว่าเนี่ย
กลุ่มเขาเนี่ยหกคนมาจากลาดพร้าว
ต่อแถวรอตั้งแต่หกโมงเช้า
ได้คิวที่แปดร้อยกว่าวันละเก้าร้อยคิวนะคะ
ได้คิวแปดร้อยกว่าคือเกือบไม่ได้อะ
เริ่มมีอาการตั้งแต่วันอาทิตย์
รู้ผลตรวจยืนยันคือวันอังคารว่าคนในบ้านติดโควิดสิบเก้า
ตอนนี้คนในบ้านที่ติดโควิดสิบเก้ายังไม่ได้รับการรักษาเลยนะคะ
ดังนั้นตัวเองกับญาติญาติเลยขอตรวจหน่อย
ไปตามโรงพยาบาลเอกชนยอมจ่ายสตังค์นะ

ค่าตรวจก็แพงนะคะ
ถ้าไปตรวจเองทั้งครอบครัวเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะเอาสตังค์ที่ไหนมาจ่าย
ก็ยอมไปต่อคิวรอตรวจฟรีที่นี่ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างเราก็กังวลตรงนี้ อย่างอย่างที่
เรามาอยู่ตรงนี้เราก็เสี่ยง ใช่ว่าเราถึงมาตรวจ คือคือเราอาจจะไม่ติดแต่เรามาเนี่ยเราอาจจะติดใช่ไหม ใช่ หรือว่าแบบบางทีเราอาจจะเป็น
แล้วแล้วคนอื่นไม่เป็นอย่างเงี้ยเราแบบ

คนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เรารอตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้บ่ายสอง เพราะว่าคนเยอะค่ะ ใช่ค่ะ

ต้องรอค่ะนานก็ทนค่ะ
หลายท่านก็สะท้อนความลำบากในเรื่องของการตรวจโควิด สิบ

ก็แนะนำว่าภาครัฐควรกระจายสถานที่ในการตรวจให้มากกว่านี้
จะได้ป้องกันไม่ให้คนไปรวมตัวกันอย่างที่เห็นในภาพ
มันจะกลายเป็นว่าจุดที่ไปรอการตรวจ
เป็นจุดเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
ทีนี้ค่ะให้ข้อมูลคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
สำหรับหน่วยบริการตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทางสำนักการอนามัยกรุงเทพหานครไปตั้งจุดตรวจให้ฟรี
มีห้าแห่งนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ
ก็คือไล่ไปเลยค่ะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ตลาดมหานาคเขตดุสิตวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
วัดพลมานีเขตลาดกระบังวัดบางขุนเทียนนอก
ซอยพระรามสองซอยยี่สิบแปดเขตจอมทอง
สำหรับประชาชนที่จะไปตรวจเตรียมบัตรประชาชนตัวจริง
แล้วก็มีสำเนาไปด้วยนะคะที่สำคัญก็คือพกปากกาไปด้วย
หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้อื่นด้วยนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างการรอคิว ค่ะ คือบางทีก็ต้องเข้าใจเขานะ เพราะว่า
มันหาที่ตรวจไม่ได้จริงไปตรวจเอกชนเนี่ยแม้จะหาได้ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ใช่ค่ะคือบางคนพร้อมจ่ายยังไม่ได้ตรวจเลยนะคะ
โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ใช่ตรวจให้ทุกที่
แล้วเนี่ยอย่างเนี้ยหน่วยที่รัฐเขาจัดให้ฟรีอะ ค่ะ

ใช่ไหมฮะวันหนึ่งรับแค่แปดเก้าร้อยคนอย่างนี้นะ
ท่านผู้ชมครับพอมีภาพตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้คนในวงการบันเทิงดารานักแสดงนักร้องหลายคน
ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ นี่ ค่ะ
คุณหญิงรัฐานะฮะโพสต์ภาพข่าว
คุณหญิงรัฐาบอกว่าสำหรับพวกเราที่ขับรถไปตรวจที่โรงพยาบาล
จ่ายค่าตรวจหลักพันเนี่ย แล้วคิดว่าชีวิตโอ้โหมันช่างยุ่งยาก
แต่ในขณะที่มีกลุ่มคนที่พยายามอย่างมากเพื่อความอยู่รอด
นี่แสดงให้เห็นว่าวันนี้ประเทศไทยชัดเจนเหลือเกินว่า

อยากให้ลองมองภาพนี้แล้วตั้งสติคิดดี
ถามตัวเองอีกครั้งว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร
คุณหญิงรัฐาบอกว่าในขณะที่ประเทศอื่น
หรือประเทศเพื่อนบ้านเรามีสิทธิ์ตรวจฟรี
ฉีดวัคซีนฟรีมีรถตระเวนตรวจทุกคนรอบเมือง
มีชุดให้ตรวจหาเชื้อได้ด้วยตนเองที่บ้าน
จะครบสองปีจากวันแรกเราได้เห็นอะไรบ้าง
อดติดเชื้อวันนี้เท่าที่ตรวจได้ เจ็ดพันห้าสิบแปด แล้ว
ที่ยังไม่ตรวจอีกเท่าไหร่อยากให้คิดถึงประชาชนบ้าง

นี่คุณหญิงรัฐานะฮะหมอเจี๊ยบละละนากล้องธรณินนะครับ
ซึ่งก็เป็นด่านหน้าด้วยบุคลากรทางการแพทย์นะ
ก็โพสต์ข้อความยาวถึงห้าหน้า ค่ะ
เล่าประสบการณ์ต่างที่เจอนะครับ
สรุปแล้วหมอเจี๊ยบเนี่ยบอกว่า คือทุกคนเนี่ยนะ
ก็ต้องช่วยกันนะขอเป็นหนึ่งเสียงในฐานะแพทย์และประชาชนคนหนึ่ง
ขอวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและทั่วถึงให้ประชาชนทุกคน
อย่างเร็วที่สุดเถอะนะคะ
นี่นะฮะ คุณขวัญอุสามณีนี่นางเอกชื่อดังนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเธอเองก็โพสต์เหมือนกันวันนี้นะ
เขียนข้อความบอกว่าทำไมทุกวันเราไม่เคยได้ยินว่าคุณทำอะไรให้กับประชาชนบ้างเลย
ไม่เคยอ่านอะไรแล้วสะเทือนใจแบบนี้เลย
ส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันสนับสนุนการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน
เราอยู่ประเทศเดียวกันใช่ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เราก็เลยโทรไปถามคุณขวัญ คุณขวัญอุสามณีบอกว่าที่ผ่านมาไม่ใช่เธอไม่ทนนะ
แต่ตอนนี้มันเกินทนแล้วจริงแล้วไม่กลัวด้วยที่จะออกมาพูดความจริง
เพราะตอนนี้สงสารคนไทยทุกคนแบบจับจิตจับใจเหลือเกิน
นับวันรอนะคือขวัญทราบ ทุกคนก็ทราบดีว่าปัญหาที่เราพบเจอวิกฤตตอนนี้คือมันหนัก
มันก็ไม่ใช่ว่าหนักทั้งที่ประเทศไทยที่เดียวคือก็เป็นทั่วโลก
คุณมีมาตรการล็อกดาวน์คนทำงานไม่ได้คุณปิดกิจการ
คนที่ตอนนี้เขาออกมาเรียกมา call out กันเนี่ยคือมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มากมายอะไรเกินสิ่งที่พวกเราเคยจะได้รับเลยก็คือปัจจัยสี่พื้นฐาน
วันนี้มีศิลปินดาราหลายคนที่ออกมากันเยอะนะฮะ

เรื่องการบริหารจัดการวัคซีนอะไรต่างเนี่ยเรื่องโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
นักร้องดังอย่างคุณโบสุนิตาคุณตั๊กสุริพรก็โพสต์ข้อความถึงภาครัฐบอกว่าหนึ่งชีวิตมีค่ามากกว่าที่คุณคิด
คุณตั๊กคุณนุ้ยนี่ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
บอกว่าจะไม่ทนกับการจัดการที่ย่ำแย่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว
รากหญ้าคนที่อย่างนั้นน่ะเขาโคตรน่าสงสารเลยอะ โอเคคุณภาครัฐคุณทำงานคุณเหนื่อยแต่คุณยังมีข้าวกินทุกมื้อนะ แต่ประชาชนน่ะที่เขาหาเช้ากินค่ำน่ะแต่ละมื้อเขาแทบจะไม่มีอะอันเนี้ย ลงไปดูสิลงไปดูเขาลงไปหาเขาสิอืม อืม อืม

ก็ถือว่าเป็นเสียงสะท้อนนะคะจากคนในวงการบันเทิงนะคะ
เพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในแต่ละวัน
เห็นตัวเลขแล้วทุกคนคือถอนหายใจจริง

แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ หกพัน
จำหกสิบแปดจากต่างประเทศเก้ารักษาหายแล้ว สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
ติดเชื้อสะสม สามแสนแปดพันสองร้อยสามสิบ ราย
วันนี้มียอดผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า ศพนะคะ
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตสะสม สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ศพ
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเก้า ราย
อาการหนัก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ หกร้อยเก้าสิบแปด ราย
วันนี้หมอเบิร์ตเป็นคนแถลงนะคะผู้ช่วยโฆษกสวบค.
ก็พูดถึงการบริหารจัดการเตียงอันนี้ปัญหาสำคัญ
คือหมอเบิร์ตบอกว่าจำนวนผู้ป่วยพุ่งสูง
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คลัสเตอร์
ที่ประชุมสอบคอกำชับให้เร่งรัดมาตรการแยกกักที่บ้าน
ก็เป็นการดำเนินการของศูนย์บริการสาธารณสุข
ของ สำนักงานเขตก ทม หกสิบเก้า แห่ง ก็จะร่วม กับ คลินิก อบอุ่น สองร้อย หนึ่ง แห่ง รวมแล้วเนี่ย จะมี สอง ร้อยเจ็ด สิบแห่งนะคะ ของก ทม นะคะที่ อยู่ ประจำ ตาม ทุกเขตนะคะด้วยกัน ซึ่งก็ใน ส่วนของ เอกชน ในที่ ประจำ ตาม
นี้จะเป็นผู้ป่วยที่อาการน้อยหรือไม่มีอาการ
ก็จะต้องดูเรื่องของความเหมาะสมด้วย
จะเร่งรัดดำเนินการให้ได้เรื่องของการแยกกักตัวที่บ้าน
หรือว่าตามศูนย์ต่างเหล่านี้ ภายใน หนึ่ง ถึงสอง วัน ก็จะ มีการเปิดให้ป
แล้วก็จะมีการแยกกักในชุมชน
อันนี้เป็นศูนย์พักคอยนะคะครับ
เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลสนามในชุมชนที่แต่ละเขตจะดำเนินการ

ตอนนี้ค่ะทบทวนอยู่
ภายใต้มาตรการที่ยอมรับได้ก็คือ
ถ้าจะมีในส่วนนี้ศูนย์พักคอยเนี่ยค่ะ
จะต้องมีมากกว่าหนึ่งร้อยเตียง
ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาให้เร็วที่สุด
ตอนนี้เริ่มทยอยมีภาคเอกชนเข้าให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ
เตียงเนี่ยเดิมเนี่ยเราจะต้องมีเตียงกระดาษ
มีการจัดการห้องน้ำบำบัดน้ำมีพัดลม
ตอนนี้ขอความเข้าใจพี่น้องประชาชนนะคะ
อาจจะเป็นเตียงฟูก อาจจะมีความสบาย
ลดความสบายลงไปนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
จะต้องเน้นย้ำให้มีความปลอดภัยนะคะ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า ในระยะนี้เนี่ยจะเห็นว่า
มีความพยายามที่จะเข้ามาช่วยดำเนินการ
ก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ
บางชุมชนเนี่ยสามารถที่จะจัดเป็นโรงพยาบาลสนามเล็ก
ในชุมชนที่ว่าเนี่ยนะคะหรือเรียกว่าศูนย์พักคอย
นี่นะคะหมอเบิร์ตก็บอกว่าจะเน้นสองอย่าง

ได้ประเมินว่าอาการคุณสามารถกักตัวที่บ้านได้หรือเปล่า

ก็คือจุดที่เป็นศูนย์พักคอย

อันนี้ก็จะเร่งเพื่อหาเตียงให้กับผู้ป่วย